ครับคือตำรวจที่เขาได้เห็นภาพกัน
แล้วก็ได้รับรายงานกันนะครับเขามั่นใจ
มั่นใจว่ากำนันนกไม่รอดแน่ อืม
ไม่รอดแน่หมายถึงมีพยานหลักฐานมัดแน่นหนา
หนึ่งในนั้นคือท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ท่านบอกว่าเอาผิดกำนันนกเนี่ยถึงขั้นประหารชีวิตได้เลย
ฐานเป็นคนสั่งยิงสารวัตรสิว
นี่แหละท่านบอกว่ามีพยานหลักฐาน
ซึ่งก็เป็นคำบอกเล่าซึ่งเราไม่เห็นภาพ
แต่รองโจ๊กเนี่ยเขาบอกนะเห็นในลักษณะที่ว่ามีการสั่ง
เป็นยังไงเดี๋ยวก็ไปสู้กันในศาลก็แล้วกัน
เอามาดูเรื่องนี้ก่อนพลตำรวจโทจิลภพภูริเดช
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางให้สัมภาษณ์นะครับ
หลังจากกลับจากปฏิบัติภารกิจที่สหรัฐอเมริกาเมื่อวานนี้นะครับ
ท่านก็เปิดเผยความคืบหน้าของคดีนะครับ
ว่าขณะนี้เนี่ยแม้ว่าขณะนี้นายประวีนจันทร์คล้าย
กำนันนกจะถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำ
แต่แนวทางการสืบสวนยังดำเนินการต่อไป
เพื่อสืบหาพยาหลักฐานเพิ่มเติมมัดตัวให้ได้มากที่สุด
เพราะถือเป็นการกระทำที่อุกอาจไม่กลัวกฎหมายเลย
ส่วนกล้องวงจรปิดที่กู้ได้ไม่ครบยืนยันว่าไม่หนักใจหรอก
เพราะว่าพยานหลักฐานที่รวบรวมได้ขณะนี้
แน่นหนาพอที่จะชี้ได้ว่ากำนันนก
เป็นคนสั่งการให้นะครับนายธนัญชัยหมั่นมาก
ศิวกรนะครับในงานเลี้ยงนะครับโดยเฉพาะคำให้การ
ของพยานที่เห็นเหตุการณ์ที่มาที่ไปของปืน
พฤติการในการทำลายหลักฐานรวมไปถึงมูลเหตุจูงใจ
เป็นองค์ประกอบสำคัญที่สามารถทำให้กำนันนกนะครับ
จะได้รับโทษสูงสุดคือประหารชีวิต
นอกจากนี้ครับคุณผู้ชมครับพลตำรวจโทจิลภพ
ยังสั่งการให้ชุดคลี่คลายคดีนะครับเร่งขยายผล
ตรวจสอบเครือข่ายธุรกิจของกำนันนก
ว่าเกี่ยวข้องกับการหัวเปล่านะเสียภาษีถูกต้องหรือเปล่า
รวมไปถึงตรวจสอบทรัพย์สินว่าที่มาที่ไปอย่างไร
คือตอนนี้พอมีหลักฐานพยานบ้างแล้ว
แต่อาจจะใช้เวลาอีกสักระยะเพื่อตรวจสอบให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นเรื่อย
คดีฆ่าคนตายเนี่ยคุณผู้ชม
ใครฆ่า ค่ะ สองฆ่ายังไง สามประจักษ์

คือคนเห็นเหตุการณ์ สี่พยานแวดล้อมนะครับ คุณผู้ชมลองดูว่าไอเหตุการณ์นี้ ที่เขาเห็นจากกล้องวงจรปิดกัน อืม
หรือว่าที่เราดูจากข่าวเนี่ยมันเข้าสี่อันนี้ยัง

อะไรแบบนี้ลองดูว่ามันเข้าหรือยัง